เรื่องการหารือการโหวตนายกวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ค่ะเขาประชุมกันอยู่ สาม ชั่วโมงสสพรรคก้าวไกลทุกคนเดินออกมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะ ปากอะยิ้ม แล้วก็พูดบอกว่าเครียด แต่เครียดใช่ไหม เครียดเขาบอกว่ายิ้มแต่บอกว่าเครียด
ความเครียดเหรอ เพราะเขาบอกหารือกันหนักมากค่ะแต่ถึงเครียดเขาก็จะสู้

เครียดจริงนะอย่างนี้น่าเครียด แต่หลังจากนั้นเห็นไหม ยิ้มหวานแต่เครียดแหละ ลูกเกดนี่ลูกเกดชนทิชาเดินออกมาก็ยิ้มมาเหมือนกัน เครียด แต่ก็ยิ้ม โอ้โห
คุณพนิดานะอีกคนนึงก็สอสอนะ ใช่ค่ะก็บอกสู้เครียดก็สู้ นี่ค่ะ ล่าสุดไปดูโพสต์ของคุณปิยบุตรแสงกนกกุลกันหน่อยนะคะ เครียดแต่สู้
เลขาธิการคณะก้าวหน้าโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้
ไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องเสียใจ
ไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องเสียหน้า
ไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพักเก้าไกลต้องท้อแท้สิ้นหวัง
และไม่มีอะไรที่พิธาชัยธวัฒน์และพรรคก้าวไกลต้องคลางแคลงสงสัยว่าตนคิดผิด
พวกเขาต่างหากที่ต้องเสียใจที่มองสถานการณ์ระยะสั้น
พวกเขาต่างหากที่ต้องเสียหน้าตอบใครไม่ได้แม้กระทั่งตอบใจตัวเอง
ต้องแก้ปัญหาในสิ่งที่พูดไปแบบวัวพันหลัก
พวกเขาต่างหากที่ต้องท้อแท้สิ้นหวัง
ไม่รู้ว่าในอนาคตจะชนะก้าวไกลได้ด้วยวิธีไหนจะยุบจะตัดสิทธิ์
ยังไงก็ฆ่าความคิดไม่ตาย
นับแต่ สิบสี่ พฤษภาคมจนถึงวันนี้ การเมืองไทยได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
สู้จนกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
ทุกผู้ชมครับ ในเมื่อวันนี้มันมาถึงแล้ว

ขอย้อนไปดูหน่อยนะครับดิวรัก